ว่ามันเป็นเนินที่ขึ้นหรือว่าลง
รถมันไหลขึ้นหรือว่าไหลลง
ไปดูภาพก่อนไปดูภาพก่อนเชิญเลยครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือนายอำเภอเถินนะเขาพาไปดู

กระบะคันนี้เนี่ยไหลอยู่แล้วคุณผู้ชมดูนะฮะคือถ้าเกิดเรามองแบบเนี้ย
มันเหมือนแบบเอ๊ะเป็นเนินขึ้นหรือเปล่า รถกำลังไหลขึ้นเนินมาหรือยังไงทำไมมันไหลขึ้น

ไหลลงตามแรงน้ำถ่วง แต่ภาพที่เห็นเนี่ย
เหมือนมันหลอกตาว่ามันเป็นการไหลขึ้นถูกไหม

แต่ภาพที่มันเห็นมันเหมือนเป็นการไหลขึ้น
เป็นเนินพิษวงศ์ที่เขาว่ากันเนี่ย

มันคือที่บริเวณหมวดทางหลวงเถินครับ

แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบที่บริเวณ
หน้าสำนักงานหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วะ

ถนนสายหนึ่งศูนย์สี่แปดเถินทุ่งเสลี่ยมกมที่หก
ช่วงบริเวณดอนชัยหัวรบที่ตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
จุดนี้มันเป็นเนินพิษวงศ์ชาวบ้านเขาร่ำลือกันกับรถมันไหลขึ้น

ก็เลยเอารถกระบะกับรถหกล้อไปจอดดูซิ
ปรากฏว่าเออมันไหลขึ้นจริง

นายอำเภอบอกว่าช่วงสักประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีชาวบ้านไปโพสต์เอาไว้ในโซเชียลว่า
นี่มันเป็นเนินพิษวงศ์ทำไมรถถึงไหลขึ้นมาได้
ก็ต้องไปตรวจสอบตามคำที่ชาวบ้านเขาบอกนะฮะ
ก็จริงแล้วเนี่ยถนนตรงนี้มันอยู่ใกล้กับจุดชมวิว
ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเป็นการที่เหมือนแบบมันหลอกตา

แต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการไหลลงนะฮะ

ถ้าดูข้างหลังเห็นไหมคะว่ามันมีเนินที่สูงกว่าอยู่ด้านหลัง

มันเหมือนลูกระนาดขนาดใหญ่อะนึกออกไหมแต่

รถมันไหลลงมันเป็นเนินที่ไหลลงมา
เหมือนเป็นการไหลขึ้นแบบนี้ซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ยมันมี

จังหวัดแต่จุดนี้ความยาวของเนินตรงนี้คือสามร้อยเมตร
ไปฟังเสียงของนายอำเภอเถินกันหน่อยนะฮะ
คือถ้าเรามองด้วยสายตาของเราเองเนี่ย
เราก็จะเหมือนลักษณะถ้าย้อนข้างหลังไปเนี่ย

เราก็ได้พิสูจน์ได้ได้ลองดูแล้วนะครับปล่อยรถ
รถก็ไหลขึ้นท่านในสตาร์ปกติมองจะไหลขึ้นเนิน
แต่ในทางวิศวกรรมในทาง อะไรต่าง
ทาง ทางแขวงการทางทางผู้แทนเนี่ย
นะครับท่านก็อธิบายว่า มันภูมิเทศหลอกตานะครับหลอกตา
ซึ่งที่เป็นเนินจริงเนี่ยมันจะต่ำกว่าตรงที่ที่เรามองเห็นนะครับ
ในอำเภอฝากบอกนะว่าจุดนี้อันตราย
พอมันเป็นข่าวแล้วคนเขาอยากลองเยอะ

เขาฝากบอกว่าจะลองต้องระวังด้วยนะ
เพราะจริงแล้วมันเป็นจุดที่ลงเนินจากเนินด้านหลังมาก่อน

อย่าลอง ไม่ต้องไม่ต้องระวังอย่าลอง เดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน

คือจริงแล้วมันคือเนินหลอกตาธรรมชาติมันหลอกตาเรา
นะฮะเอาเป็นว่ามันไหลลงแหละแต่ว่าถ้าเกิดมองมุมนี้มันคือการไหลขึ้นแหละนะฮะ
ก็ระวังด้วยถ้าเกิดว่าใครจะไปทดสอบนะ

ลองเอาน้ำราดดูสิดูสิว่าน้ำมันไหลขึ้นหรือไหลลง
คืออันนี้น่าจะปลอดภัยกว่าเอารถไปลองเอง
ลองกิ้งดูไหมเรากิ้งดูที่มันกิ้งขึ้นกิ้งลง